คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่เรื่องนี้มันดีกว่านะคะ
บรรยากาศงานแต่งเมื่อวานนี้พุทธจุ๋ยโอ้โหหวานเวอร์คุณผู้ชมค่ะ

เขาเรียกว่ารวมดาวดาราเกือบทั้งวงการเลยนะมาในงานแต่งนี้ค่ะ
และที่สำคัญนะคุณผู้ชมทางฝ่ายเจ้าบ่าวด้วยนะเขาก็ทำซีนหวานซึ้งนะคะ
กว่าจะไปถึงเจ้าสาวตัวเจ้าสาวได้นะก็ผ่านประตูเงินประตูทองหลายด่านเหมือนกันนะคะ
แล้วก็รวมถึงนะยังฝากคำมั่นสัญญาถึงกันและกันด้วยนะคะหวานเวอร์เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
เรามองว่าความรักนี้มันเป็นความรักที่เรารู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตคู่ไปกับเขาจนแบบจนจนแบบจนวันสุดท้ายของชีวิต
ขอบคุณค่ะที่จับมือเราแน่นมาตลอดไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
พร้อมที่จะดูแลเขาพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งก็ขอบคุณมากที่รักกันแบบนี้มา
ตลอดเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ ซึ้งมากเลยเนาะคุณผู้ชมฮะหลายคนติดตามตั้งแต่เขาเป็นคู่
จิ้นกันนะคะ แล้วก็ผ่านเรื่องราวอุปสรรคมาหลายเรื่องทีเดียว ก็มีบางคนคอมเมนต์บ้างบางคนชื่นชมบ้าง
แต่ก็ฝ่าฟันอุปสรรคกันมา จนวันนี้เขาทั้งคู่พิสูจน์แล้วนะว่าเออรักกันจริงๆ ใช่ค่ะ แล้วเมื่อวานก็ฝ่าฟันอุป

แล้วก็ดิฉันชอบอีกหนึ่งอย่าง ชอบอะไรคะ
การแย่งชิงช่อดอกไม้ของเขา

กับดีเจต้นหอม เอฟ เอ็ม ได้ไปแต่ดีเจต้นหอมไปจิกหัวค่ะ แต่

เขารักกัน เป็นแบบภาพสนุกสนานกันไปแล้วกันนะคะ

กับคู่หวานพุทธจุ๋ยแล้วกันนะคะ